ไม่กินของหวานแต่ก็พอกินได้บ้าง
หม้อแกงพอได้ไหม

ผมเนี่ยนะฮะไม่กินขนมแต่ถ้าเจอสองอย่างนี้นะ

เอาล่ะไปดูนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่ฮะ

นี่ฮะโอ้โหเป็นการทำสูตรโบราณ

ถนนเรียบคลองรางเหมือง
เขตเทศบาลตะบนโพหักนะฮะ

ช่วงนี้สังเกตดีเลยถ้าเห็นเตาถ่าน

โอ้โหดูเขาตักดูเขาตัก
คือถ้าเตาถ่านวางเรียงควันขโมงแล้วก็ถึงแล้วถึงแล้วร้านนี้
นางมาลีไลเลิศสมบูรณ์นะครับหรือว่าพี่แมวอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าจะเริ่มออกมาตั้งร้านในตั้งแต่บ่ายสามนะ

ถ้าเตาแบบนี้วางอยู่แล้วก็มีควันขโมงโฉงเฉงแบบนี้
และที่สำคัญครับเขายังใช้กาบมะพร้าว
โอ้โห ฟินมาก โอ้โหโบราณสุด

เขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ
มันคุมความร้อนได้ไงกาบมะพร้าวเนี่ย
แมวเล่าต่อบอกว่าได้รับการถ่ายทอดสูตรขนมโบราณจากคุณยายนะครับ
ซึ่งเป็นแม่ครัวทำขนมหวานตามงานบุญต่างเนี่ย
หากจะนับจนถึงตอนนี้เธอเปิดร้านขายขนมหม้อแกงกับบ้าบินมาเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ
ราคาขายเพียงถาดละสามสิบบาทโอ้โหยังมีอยู่ถาดสามสิบบาท
นี่นี่ทำบ้าบินทำบ้าบินนะฮะและจะขายเพียงปีละครั้งในช่วงฤดูหนาว
โอ้โหแลไอเทมเออนี่ฮะประมาณเดือนธันวาคมนี่แหละ
พอหมดช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็จะกลับไปทำเกษตร
มีงานประจำก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านหรืออสมนี่แหละที่ตำบลโพหักนี่แหละ
ใครอยากจะลิ้มลองนะแวะไปอุดหนุนได้ที่ร้านป้ามาลีขนมหม้อแกงและบ้าบินโบราณนะครับ
เปิดขายทุกวันนะครับบ่ายสามถึงทุ่มหนึ่งสั่งจองได้ที่
หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับโอโบราณจริง
น่าทานมากเลยอะ คือเวลาเราซื้อหรือเราทานเนี่ย
เราจะเจอแต่ชิ้นที่มันเล็กๆ ๆๆ อันนี้สูตรโบราณชิ้นเริ่มเทิมเลย อ่า ใช่
ชิ้นเดียวคนเดียว หนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นสบายใจได้เลย นะฮะอย่าเพิ่ง เอาอยู่ค่ะ